ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ไปที่ศาลเจ้าแม่สองพี่น้องจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ซึ่งแต่เดิมนะครับเคยเรียกว่าหอเจ้าแม่สองนางพี่น้องนะครับ
หรือบ้างก็เรียกว่าสารเจ้าแม่สองนางสถิตนะครับ
แต่ไม่ว่าจะเรียกแบบไหนสารแห่งนี้นะครับ
ก็ยังเป็นสารที่เคารพสักการะของชาวเมืองมุกดาหารครับ
ซึ่งว่ากันว่าสารแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนาน
แต่เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง
ไปมูพร้อมกันที่มุกดาหารเลยฮะ ของดีทีเด็ด
จริงอยู่ที่เรื่องวิทยาศาสตร์ความจริง

เป็นเรื่องที่เดินคู่ขนานกันตลอด
แต่ในหลายๆ ครั้งความเชื่อ
ก็เป็นสิ่งที่เราพึ่งพายามประสบปัญหาได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าจีน ไทยฝรั่ง
มีโอกาสขอพรขอโชคขอลาภขอความร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุข
เราก็มักจะทำอยู่เสมอๆนะครับ

เราจึงพาไปกราบไหว้ขอพรกันที่ ศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง

ศาลที่บ้างก็เรียกว่า หอเจ้าแม่สองนางพี่น้อง
บ้างก็เรียกว่า ศาลเจ้าแม่สองนางสถิต
ทีนี้ลูกไม่สบายหลานก็ไม่สบายเดียวก็มาขอท่านก็ช่วย
ก็มาขอจะเดินทางไปต่างประเทศไปอเมริกา

เขาไม่มาแก้มาแก้บน

ศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง
ตั้งอยู่บนถนนสำราญชายโขง ริมแม่น้ำโขงครับ
มีเรื่องเล่าว่า ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพัน
เจ้าฟ้างุ้มแห่งเมืองล้านช้าง
เป็นบุตรเขยกษัตริย์เมืองอินทปัต
ได้พาลูกหลานอพยพตามลำน้ำโขง
จนถึงเขตเมืองมุกดาหาร
แล้วเกิดเรือล่ม ที่บริเวณปากห้วยมุก
ทำให้ธิดาสาวทั้งสองคน
ซึ่งมีพระนามว่า พระนางพิมพากับพระนางลมพามา

จากนั้นทุกวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนหก
จะมีเสียงร่ำไห้ของผู้หญิงสองคน

เป็นเสียงของพระนางพิมพากับพระนางลมพามา
และได้แสดงอภินิหารให้ปรากฏอยู่เนืองๆ
เจ้ากินรีเจ้าเมืองมุกดาหาร
ได้สืบทราบประวัติแห่งความเป็นมา
จึงตั้งศาลขึ้นณที่แห่งนั้น

ศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องครับ
คนที่มากราบไหว้นั้นบนบานศาลกล่าว

ในหน้าที่การงาน นะครับก็จะสำเร็จ
แล้วก็หรือว่าเรื่องความรักก็จะสำเร็จนะครับ
พอดีผมไปเยี่ยมลูกชายที่ขอนแก่น

พอดีหน้าเป็นหน้าน้ำหลาก
พอไปถึงปั๊บมันก็ขึ้นเนินนะครับ
พอลงเนินปั๊บก็เห็นน้ำเต็มไปหมดเลยครับ

ตัดสินใจนะครับก็บอกว่า
สาธุสาธุเจ้าแม่สองนางพี่น้องพระนางพิมพา

อย่าให้น้ำเข้ารถอย่าให้รถดับ
ผมนั่งอยู่น้ำก็จะปริ่ม กระจกเลยนะครับ
รถคันเตี้ยๆคันนั้นน้ำก็ไม่เข้ารถเครื่องก็ไม่ดับ

ร่างทรงท่านบอกว่า

เสด็จย่าขอหน่อยนะอย่าให้เป็นอะไรเป็นอะไร

ยายก็ดีวันดีคืนไม่ค่อยเป็นอะไรแปด

ผู้เคารพศรัทธาในศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง
ถือเอาเดือนพฤษภาคมของทุกปี
เป็นเดือนที่ทำพิธีเซ่นไหว้
และบวงสรวงศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องครับ
และก็มักจะมาขอพรสำเร็จสมหวัง
ที่ศาลแห่งนี้ไปตามๆกันเลยทีเดียวครับ

ท่านศักดิ์สิทธิ์นะลูกจะขออะไรขออะไรขอดูเลย

ของหน้าที่การงานนะคะแบบนี้
ให้ครอบครัวมีความสุขอะไรแบบนี้ค่ะ
ถ้าได้มาไหว้ที่นี่ก็รู้สึกดีค่ะ
ก็ขอพรในเรื่องของหน้าที่การงานครับ
ก็ขอให้ราบให้ลื่นมาทุกครั้งก็จะประสบความสำเร็จทุกครั้งกลับไปก

สุดท้ายวันนี้ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมเดินทางมาถึงมุกดาหาร
มาที่สวยๆริมแม่น้ำโขง
แล้วก็มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญอย่างหนึ่งของเมืองมุกดาหาร
วันนี้เราก็เลยอยากขอท่านผู้ชมบ้างนะครับ
คือเมื่อทุกครั้งที่จะเข้าไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ว่าจะขออะไรก็ขอให้สมหวัง
แต่อย่าลืมขอให้เป็นคนดีคิดดีทำดีด้วยครับ
เพราะของดีทีเด็ดเชื่อว่า คนดีจะได้รับแต่สิ่งดีๆครับ

สักการะนะครับที่หอเจ้าแม่สองนางพี่น้องนะครับ

ด้วยดอกไม้ทูบเทียนรวมถึงเครื่องหอมเท่านั้นนะครับ
และเน้นนะครับว่าห้ามถวายสุราของเมา

ไม่ใช่มีที่นี้ที่เดียวนะฮะตรงรุ่มแม่น้ำโขง

แต่ช่วงหน้าครับเราจะพาท่านผู้ชมไปศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่